เพราะว่าคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีพลัดตกบ่อน้ำ
คุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีซึ่งเป็นคู่ชีวิต
เห็นว่าสามีตกบ่อน้ำก็เลยจะลงไปช่วย

ลักษณะที่ทางกู้ภัยงมศพขึ้นมาได้
คือกอดกันเสียชีวิตนะครับ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นบริเวณบ่อเลี้ยงปลาหมู่
ที่ตำบลนาคูอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
เจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยา
ลาดผักไห่ช่วยกันงมค้นหาร่างของสองตายาย
คือคุณตาสมหมายสังเสมอายุเจ็ดสิบสี่ปี
และคุณยายอุทัยวันสังเสนคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี

มน้ำหายลงไปในบ่อเลี้ยงปลา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
ถึงจะนำร่างของคุณตาและคุณยายขึ้นมาได้นะครับ
จากการสอบถามลูกชายนะฮะ
ลูกชายก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวของลูกชายเองนะครับก็ไปเลี้ยงเป็ดนะฮะ
ซึ่งจุดเลี้ยงเป็ดห่างออกไปจากบ้านพักประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ทุกเช้าพ่อและแม่จะเดินออกจากบ้าน
แล้วก็มาช่วยลูกชายในการเก็บไข่เป็ดที่เล้าเป็นประจำ
แต่มาเช้านี้คือพ่อและแม่ไม่ออกมา
ลูกชายก็เก็บไข่เป็ดเสร็จ
เสร็จก็ยังสงสัยพ่อและแม่ทำไมไม่ออกมาช่วยกันนะฮะ
แล้วก็สงสัยว่าพ่อและแม่ไม่สบายหรือเปล่า

ปรากฏว่าเส้นทางในการเดินกลับบ้านนะฮะจากเล้าเป็ดเนี่ยนะครับ
เห็นครับเห็นร่างของพ่อและแม่ลอยอยู่ริมบ่อน้ำคุณ
ก็เลยเอาร่างพ่อและแม่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสภาพศพที่กู้ภัยลงไปงมค้นหา
เพราะว่าเสียชีวิตแล้วทั้งคู่ในสภาพกอดกันนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
เป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัว
คือเดินไปไหนมาไหนไม่สะดวกอยู่แล้ว
และทีนี้มีการคาดการณ์ว่า ตัวของคุณตาเองนะครับ
ก็จะเดินมาหาลูกแหละมาช่วยลูกในการเก็บไข่เป็ด
แต่ทีนี้ในช่วงระหว่างทางเดินก็เป็นลมหน้ามืด
พลัดตกลงไปในบ่อน้ำแล้วคุณยายพยายามจะลงไปช่วย
และด้วยความที่ทั้งคู่สูงอายุสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์
จึงทำให้จมน้ำจมท่าไปด้วยกันนะครับ
จากการตรวจสอบก็ไม่พบว่ามีการต่อสู้

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เพราะว่าที่บ้านก็เงียบครับไม่มีใครอยู่บ้าน
คือลูกเดินทางไปรับศพคุณตาคุณยาย
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่วัดลานช้างที่จังหวัดอ่างทอง
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณตานะครับ
โดยญาติเล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังทั้งน้ำตาแหละบอกว่า
คุณตาคุณยายมีโรคประจำตัวเป็นลมบ่อย
ตอนเกิดเหตุคงไม่มีใครเห็นว่าคุณตาตกน้ำและคุณยายลงไปช่วย
จึงไม่มีใครที่จะสามารถช่วยคุณตาคุณยายไว้ได้นะครับ
แต่ว่าคุณตาคุณยายถือว่าเป็นคู่ชีวิตที่รักแล้วก็ดูแลกันมาตลอดนะฮะ